ต่อกันที่สมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยนะคะก็เปิดเผยแผนงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
โดยเตรียมที่จะทาบทามฮวนฟอนตาเนียลนะคะอดีตโค้ชกำปั้นทีมชาติไทย
คนที่เคยสร้างสมรักคำสิงห์จนกลายเป็นฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก กลับมาช่วยทีมกำปั้นไทยโดยการคุมมวยหญิงในการสู้ศึกเอเชียนเกมที่อินโดนีเซียค่ะ
โดยคุณพิชัยชุนหาวชินนะคะ นายกสมาคม
มวยค่ะก็เปิดเผยว่าฟอนตาเนียลก็สนใจที่จะกลับมาคุมมวยที่เมืองไทยนะคะโดยปีหน้าก็จะหมดสัญญากับงานที่ทำอยู่
ก็เลยจะทาบทามเข้ามาคุมมวยหญิงลุยศึกเอเชียนเกม
ซึ่งจะมีการเพิ่มการแข่งขันมวยหญิงมาถึง ห้า รุ่นด้วยกัน
โดยจะฝึกซ้อมแต่มวยหญิงโดยเฉพาะนะคะ
ที่จะเดินทางมาเมืองไทยในช่วงเดือนมกราคม
โดยนายพิชัยก็ยังกล่าวเพิ่มด้วย

ก็มีแผนที่จะเดินทางไปที่สหรัฐอารับเอมิเรต
เพื่อสังเกตการณ์การประชุมวิสามัญของสหพันธ์มวยสากลนานาชาติหรือว่าไอบ้าค่ะ
ว่าใครที่จะขึ้นมาทำหน้าที่ประธานไอบ้าคนใหม่แทนที่ชิงโกวู
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นชาวยุโรปค่ะ